เราย้ำทุกครั้งว่ามีลูกหลานอย่าให้คลาดสายตานะครับ
คุณผู้ชมมีน้องผู้หญิงอายุห้ากับหกขวบสองคนก็พากันไปเล่น
มันมีซากรถแท็กซี่เก่าคันหนึ่งจอดอยู่ใต้ต้นไม้
ตอนเข้าประตูมันเปิดได้แต่ว่าพอจะออกมันออกไม่ได้
อากาศก็ร้อนหายใจไม่ออกตะเกียดตะกายให้คนช่วยก็ไม่มีใครได้ยิน
สุดท้ายน้องขาดใจเสียชีวิตในรถทั้งคู่เลย

ถูกต้องคือเข้าไปแล้วออกไม่ได้ครับ
เด็กสองคนนี้คือเด็กหญิงอนันพรโพพรมหรือว่าน้องข้าวหอมอายุห้าขวบ
แล้วก็เด็กหญิงจารุณีจวงสาคอนหรือว่าน้องว่านอายุหกขวบ
เสียชีวิตทั้งคู่เลยในรถแท็กซี่คันนี้ครับ
เจ้าของไปจอดเอาไว้นานกว่าสามปีแล้วก็มันเสียนะครับ
มันใช้การไม่ได้จอดทิ้งเอาไว้ใต้ต้นไม้
ในซอยข้างวัดปฐมเจดีนะฮะตำบลพระพราชัยที่สุพรรณบุรี
ปรากฏว่าน้องสองคนนี้เปิดประตูเข้าไปตอนเปิดมันเปิดได้
ตรงฝั่งคนขับรถเก่าก็เข้าไปเล่นกันนี่แหละฮะ
แต่ตอนจะออกมันดันออกไม่ได้ สองคนก็ติดอยู่ ประมาณสักห้าชั่วโมง
โอ้โหนานมากเลยนะคะ อากาศก็ร้อนหายใจก็ไม่ออก
สุดท้ายมีคนไปพบน้องเสียชีวิตอยู่ในรถ
เพราะว่าไม่มีคนไปเห็นแม่กับยายมาเจอนี่เป็นลมล้มพับเลย
เสียใจร้องไห้ร้องห่มแม่ของข้าวหอมพูดทั้งน้ำตา
เมื่อเช้าเนี่ยออกไปทำธุระพอเสร็จแล้วกลับมาที่บ้านไม่เห็นน้องข้าวหอม
คิดว่าน่าจะเล่นกันที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะแถวสารวัฒน์ตามไปหาก็ไม่เจอ
ช่วงเที่ยงมีลุงโทรมาอ้าวน้องข้าวหอมหายไปไม่รู้ไปไหน
ช่วยกันตามหาไม่คิดเลยว่าจะมาเจอลูกกลายเป็นเด็กที่ร่างไร้วิญญาณแบบนี้
รถคันนี้เป็นของนายอรุณครับเขาไปจอดทิ้งไว้สามปีแล้ว
เป็นแท็กซี่เก่าเก่าใช้งานไม่ได้ก็เลยคาดว่าเด็กเนี่ยเข้าไปเล่น
เปิดประตูได้เล่นกันอยู่ข้างในนะฮะเพราะมันไม่ได้ล็อกแต่จะออกเนี่ยออกไม่ได้
อาจจะเปิดไม่เป็นหรืออะไรก็ตามทีแล้วก็พยายามตะเกียดตะกาย
ให้คนช่วยแต่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยินแล้วมันก็อากาศร้อนมาก
อยู่ในรถนานขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ส่วนร่างของน้องทั้งสองคนที่เสียชีวิตนั้นญาตินำไปประกอบพิธีที่วัดปฐมเจดีครับ
โดยศพของน้องสองคนตั้งอยู่ในสาราเดียวกันซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นะฮะแล้วก็จะมีพิธีสวดอภิษฐรรมคืนนี้เป็นคืนที่สองก่อนจะมีพิธีชาปนกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
ส่วนใหญ่เด็กยังไม่เปิดเทอมต้องดูแลใกล้ชิดจริงๆนะคะก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ด้วย